การติดตามไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนต
นักโทษชายของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะฮะ

เพราะคุณผู้ชมสงสัยไหมล่ะคะว่าทำไมยังจับไม่ได้สักที

ใช่ทำไมยังจับไม่ได้ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่
นั่นน่ะสิคือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
พบตรเนี่ยมาให้สัมภาษณ์ออกมาให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องการที่ญาติเสียแป้งเนี่ยติดต่อมาขอมอบตัวนะ

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เราไปเจอหกเส้นทางลับ

พื้นที่เนี่ยกินรอยต่อหลายจังหวัดนะคุณเขียนมาสอน
ตรังพัทธลุงสตูน
บางส่วนของสงขลาด้วยนะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดเสียแป้งจะลงไปแล้วเนี่ย

ตำรวจเขาบอกตั้งแต่วันที่ปะทะกันเนี่ยนะ
เมื่อเจอแปดพฤศจิกายนเนี่ยโอ้โหปิดหมด

นี่ฮะนี่เป็นที่แรกเลยนะฮะที่เราไปเจอนะฮะ

แล้วมันไม่ใช่เส้นทางที่แบบลำบากระบนเลยนะฮะ

นี่รถก็ไปได้นะฮะ
เราไปที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าพง
ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
นี่จุดที่เข้าไปนะฮะ
อันนี้รถใหญ่ก็ยังผ่านได้อยู่

ถ้าฝั่งบ้านตระที่ปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว

หมู่เก้าตะมนตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง

ผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าพงก็คือผู้ใหญ่เจริญสิงห์ชนะสิทธิ์
ซึ่งชำนาญพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
บอกว่าตัวของผู้ใหญ่เจริญสิงห์เนี่ยเป็นคนในพื้นที่

เทือกเขาบรรทัศน์เป็นแบบไหนเส้นทางยังไง

แล้วการที่ตำรวจสี่ร้อยกว่านายเนี่ย
ที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ถ้านับจากเฉพาะที่เจอบนเขาวันยิงประทะกันเนี่ย
วันนี้วันที่สิบหกแล้วนะฮะ
นี่ผู้ใหญ่วาดเส้นทางให้ดูเลยบอกนี่หลับตามเดินยังได้เห็นไหม
วันนี้ยังไม่เจอตัวเลยเนี่ยเชื่อว่าต้องมีคนชำนาญเส้นทางบนเขาบรรทัศน์คอยช่วยเหลือแน่นอน
เพราะนอกจากเส้นทางหลักที่เจ้าหน้าที่เขาลาดตระเวนตามหากันอยู่แล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่เจริญสิงห์บอกกับเราว่ามันมีอีกหกเส้นทางลับนะฮะ
นี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้เป็นที่แรกเลยนะฮะ
เส้นทางลับที่คาดว่าเสียแป้งหนีลงมาจากเขาบรรทัศน์ได้
ผู้ใหญ่เจริญสิงห์บอกว่ามีอย่างนี้ฮะหนึ่ง
เส้นทางนาแคร์อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
เส้นทางนาแคร์แหลมยูง
เส้นทางนาแคร์คลองกง
เส้นทางน้ำตกท่าช้างอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้าง
เส้นทางโป๊ะเรียบนาแคร์และ
เส้นทางโป๊ะเรียบท่าช้าง
ค่ะพอชาวบ้านในพื้นที่บอกเป็นหกเส้นทางลับ
เรานำเสนอว่ามันเป็นหกเส้นทางลับ
มันคือรับแบบเจ้าหน้าที่ทราบหรือไม่ทราบคะพี่อุ๋ย
แต่ผู้ใหญ่เจริญสิงห์บอกนี่ชาวบ้านเขาขึ้นลงกันเป็นประจำนะ
ก็ผู้ใหญ่ก็วาดได้แบบวาดได้เลยว่าหกเส้นทางตรงไหนบ้าง

ก็เลยไปปิดไปไล่กันอยู่ทางอื่น
แต่ทางฝั่งนี้ทางฝั่งที่ตะโหมดพัทธลุงเนี่ยตรงนี้ขึ้นลงได้
นี่ฮะหกเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ในการขนส่งทางการเกษตรฮะ
มีถนนลูกรังด้วยนะฮะลาดยางด้วยคอนกรีตก็มีนะ
คือเอาจริงนะที่เรานำเสนอข่าวมาเนี่ยมันหลายเส้นทางมากเลยนะพี่อุ๋ย
แล้วมันโยงกันเป็น มันเชื่อมต่อกัน

สองข้างทางแน่นอนฮะสวนยางพาราเขาขึ้นมาเนี่ยปลูกสวนยางพาราอะไรกันเนี่ยฮะเห็นไหม
สวนผลไม้ก็มีมีขนำเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะ
ผู้ใหญ่เจริญสิงห์บอกว่าจุดที่เจ้าหน้าที่ปะทะกับเสียแป้ง
เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนบนเขาบรรทัศน์ฝั่งบ้านตระปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ย
มันเป็นจุดภูเขาสูงอยู่ตามแนวลำน้ำ
เป็นภูเขาซ้อนกันสามสี่ชั้นความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยก็พันกว่าเมตร
ซึ่งคาดว่าตอนที่ปะทะกันเนี่ยเป็นชั้นสอง
หลังยิงประทะเสียแป้งเนี่ยน่าจะหนีลงมาตามเส้นทางของลำน้ำบนภูเขาที่เรียกว่าสองแพรกห้วยยวน
แล้วเดินต่อลงมายังที่น้ำตกท่าช้างทางสรรเขื่อนทางทิศใต้
เพราะฉะนั้นส่วนตัวมั่นใจว่าเสียแป้ง

โหเนี่ยก็อาจจะใช้หกเส้นทางนี้หรือเปล่า

เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้หาของป่า
แล้วเป็นเส้นทางออกหมู่บ้านได้แบบใกล้ที่สุดเลย
ถึงห้า กิโลเดินเท้าสี่ชั่วโมง

สมมุติวิ่งหนีนะสองชั่วโมง

ทุกเส้นทางออกถนนเลย

สะพานหวยแล้วก็หลบหนีต่อไปทางไหนก็ได้

โอ้โห ก็เลยไม่มั่นใจไงว่าเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าปิดล้อมทั้งบนเขาทั้งด้านล่างแบบครบทุกเส้นทางมันครบทุกเส้นทางจริงหรือเปล่า
เพราะเส้นทางมันเยอะเจ้าหน้าที่เลยเพิ่มระดับความเข้มข้นในการไล่ล่านะคะ
ก็ยังเชื่อว่าน่าจะอยู่บนเขาบรรทัศน์นี่แหละมันมีร่องรอยต่างที่บ่งชี้ถึงลักษณะการดำรงชีพในป่าค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เน้นตรวจสอบจุดเป้าหมายตามเพลิงพัก ริมแหล่งน้ำ ตามถ้ำ
แล้วอย่างที่เรานำเสนอคุณผู้ชมไปว่าไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่งใช่ไหมคะ
ที่เชื่อว่าเสียแป้งและสมุนเนี่ยพักพิงถ้ำนี้อยู่บนจุดสูงห่างจากรัศมีที่มีการปะทะกันเนี่ย
ประมาณสักห้ากิโลค่อนไปทางจังหวัดตรังมีทางเข้าออกทางเดียว
แต่ ถ้ำตรงนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยเสี่ยงกลัวจะไม่ปลอดภัย
ก็ถ้าเดินเท้าทางตรังเนี่ยก็จะเข้าถึงถ้ำนี้ได้ง่ายกว่าทางพัทลุงมันยังมีถ้ำตรงเนี้ยที่เดาว่าอาจจะเป็นแหล่งกบดานของเสียแป้ง
แต่พื้นที่มันกว้างใหญ่ภายศาลมากที่เขาบรรทัด นะ มากค่ะ